ถ้าพูดถึงโซโลแกนรักคุณเท่าฟ้า

คุณก็ต้องถึงการบินไทยสิ
มันคือโซโลแกนของการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
แต่วันนี้โซโลแกนนี้อาจจะต้องมีภาพจำใหม่แล้วพี่อุ๋ย
เพราะมีผู้ชายคนนึงเขาก็พูดประโยคนี้เหมือนกันว่า

สาวเต็มเลยมาแบบขอถ่ายรูปให้กำลังใจลุงตู่
ลุงตู่ก็เลยโปรยคำหวานไปว่า

การบินไทยนี่เขาเรียกว่า
รักคุณเท่าฟ้าใช่ไหม
วันนี้นายกรักพวกเธอเท่าฟ้า

นี่เห็นไหมคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีหยอดคำหวาน รักพวกเธอเท่าฟ้า
นี่เห็นไหมเห็นไหมตอนนี้นายกรักพวกเธอเท่าฟ้าด้วย
วันนี้ภารกิจของนายกคือมาตรวจเยี่ยมชมกิจการ

เรื่องการฟื้นฟูกิจการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะคะ
ซึ่งแน่นอนแหละลุงตู่แฟนคลับเขาเยอะ
แฟนคลับเจ้าหน้าที่การบินไทยก็มาต้อนรับให้กำลังใจกันเพียบเลยนะคะ

เรารักลุงตู่รูปหัวใจแล้วก็ทงชาติมาชูให้กำลังใจลุงตู่ด้วย
แล้วก็ส่งเสียงเชียร์ลุงตู่สู้
การบินไทยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยขาดทุนหนักมากนะฮะ แล้วต้องมีการปฏิรูปองค์กรก็ในยุคของบิ๊กตู่นี่แหละ ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่าวันนี้เขาก็มาตรวจเยี่ยมกันอีกครั้งหนึ่ง อ่านี่ไงเห็นไหมทุกคนก็ชูมือถือ
เรารักลุงตู่เนี่ยส่งให้กำลังใจส่งเสียงเชียร์กันนะคะ ครับ
เอกประยุทธ์ก็เลยอารมณ์ดีพยักหน้าขอบคุณทุกคน
แล้วก็ชูนิ้วโป้งให้บอกการบินไทยนี่เขาเรียกว่ารักคุณเท่าฟ้าใช่ไหม
ตอนนี้นายกรักพวกเธอเท่าฟ้าด้วยโอ้ไม่กรี๊ดยังไงไหวล่ะ
หวานมาก หวานจริง
แล้วก็ยังมีภาพที่คุณอ้นทิพานันสิริชนะรอง โฆษกภาครัฐนะคะ
โพสต์ภาพกัปตันพี่ตู่นี่
ตู่ลองนั่งเครื่องบินจำลองนะคะแล้วก็เยี่ยมชมห้องฝึกบินจำลอง
แล้วก็ทดลองเครื่องช่วยฝึกบินจำลองด้วยตนเองค่ะ
กัปตันพี่ตู่ได้พาการบินไทยทะยานสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง
จากภาวะใกล้ล้มละลายทำกำไรสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปี
นี่วันนี้คือบิ๊กตู่มาฟังรายงานด้วยใช่ไหมจากการฟื้นฟู
ซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ได้มีการกล่าวชื่นชมคณะผู้บริหาร
แล้วก็พนักงานปัจจุบันที่ร่วมกันเสียสละเข้าโครงการ
ขับเคลื่อนแผนฟื้นฟูกิจการให้มีความรุดหน้าจนตอนนี้แนวโน้มเนี่ยดีขึ้นมาก
มีเงินสำรองกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งก็เดี๋ยวต้องมาคุยกันแหละต้องมาบริหารจัดการ
ว่าตรงนี้จะเอาไปทำอะไรยังไงได้อีกเพราะจะผลีผลามใช้หมดทีเดียวมันไม่ได้แน่

เมืองไม่ต้องมาถามอย่าถามเลย ไปไหนก็การเมืองการเมืองมันทำให้สมองทำงานอย่างอื่นไม่ค่อยได้ รัฐธรรมนูญว่าไว้ยังไงก็ตามนั่นแหละ วันนี้อยากให้บ้านเมืองเดิน
หน้าไปให้ได้ และได้รัฐบาลที่เข้มแข็งมาบริหารประเทศให้ดีขึ้น ตัดจบชึบขึ้นรถไปเลย
เพราะบิ๊กตู่บอกว่าผมลาออกจากสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติแล้ว

แต่คันดิเดตนายกเนี่ยมันลาออกกันไม่ได้ชื่อมันจะค้างอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ